ผู้ติดเชื้อรายใหม่แล้วก็ผู้เสียชีวิตด้วย
ถ้าดูตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่ก็ทะลุสองหมื่นนะคะ
ไปที่ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า รายนะคะ
วันนี้ตัวเลขของผู้ที่เสียชีวิตอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดศพค่ะ
แต่ตัวเลขที่น่าสนใจอยากให้คุณผู้ชมได้ดูสีเขียวนะคะ
เป็นตัวเลขของผู้ที่หายนะคะรักษาหายแล้วเนี่ย
วันนี้ตัวเลขเนี่ยแซงผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มนะคะเห็นไหมคะ
เขียวมากกว่าแดง รักษาหายแล้วเนี่ย สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ราย
แล้วถ้าเราไปดูกราฟเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าดูเส้นสีเขียวนะคะ
คุณผู้ชมวันนี้เนี่ยพุ่งขึ้นสูงเลยนะคะจำนวนผู้ที่รักษาหายแล้ว
ตัวเลขจะเห็นว่าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยจาก หนึ่งหมื่นสามพัน รายเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน ราย
ต้องบอกว่าก็เป็นเรื่องที่ใจชื้นขึ้นมานิดนึงนะคะ
เพราะว่าคนรักษาหายมีมากกว่าผู้ติดเชื้อนะคะ
ซึ่งอยู่ที่ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน นี่เป็นตัวเลขที่น่าสนใจ
แต่ว่าทั้งติดทั้งตายก็ยังทำลายสถิตินะคะยังสูงอยู่นะคะ
ส่วนเรื่องของ มาตรการนะคะในการจัดระเบียบของห้าง
สำหรับคนที่จะไปซื้ออาหารคุณผู้ชมค่ะ
จากการที่สมาคมศูนย์การค้าไทยสมาคมผู้ค้าปลีก
และสมาคมพัฒนาคารไทยได้ไปยื่นข้อเรียกร้องและข้อเสนอต่อสบค.
ให้ผู้บริโภคซื้อกับร้านโดยตรงได้ภายใต้มาตรการที่เข้มงวด
เพราะมีการตั้งข้อสังเกตอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ
อยู่ในห้างแล้วแต่ทำไมจะซื้อกาแฟสักแก้วหนึ่ง
ต้องเรียกรายเดอร์นะคะเรื่องนี้เนี่ยก็มีการผ่อนปลนกันแล้วนะคะ
โดยที่บอกว่าทางห้างเองนี่ก็จะต้องจัดพื้นที่ใกล้ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
เพื่อให้เป็นที่วางอาหารสำเร็จรูปขายได้หรือว่าถ้ารู้เบอร์ก็โทรหาร้าน
โทรสั่งล่วงหน้าแล้วก็เตรียมสถานที่วางเอาไว้เพื่อให้ไปเอานะคะ
ให้คนรับคนส่งอาหารเขาเอามานะคะโดยไปเอาตามจุดที่กำหนดนะคะ
เมื่อวานนี้ที่มีการออกแนวปฏิบัติตรงนี้ออกมาเราก็ไปสำรวจดู
ห้างก็ยังไม่มั่นใจนะคะว่าเอ๊ะทำได้จริงหรือเปล่า คือบางห้างบอกเลย
เขาก็กลัวที่จะผิดมาตรการนะคะแต่ว่าวันนี้เราก็กลับไปสำรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็จะพบว่าหลายๆห้างเนี่ยก็มีความมั่นใจมากขึ้นเขาเห็นความชัดเจนแล้วก็
มานั่งรับออเดอร์ของลูกค้าที่ชั้น G ของทุกห้าง เขาก็จะจัดโซนให้อยู่ใกล้ๆกับซูเปอร์มาร์เก็ตอำนวยความสะดวกให้นะคะ
จะได้ขายอาหารให้กับประชาชนได้โดยตรงนะคะ ขณะที่การรักษาความปลอดภัยตามมาตรการที่สบคกำหนดก็ยึดหลักอย่างเคร่งครัดนะคะ
นี่ค่ะรายเดอร์ก็จะอยู่ในส่วนของการรอรับอาหารนะคะจากร้านค้านะคะจัดพื้นที่เว้นระยะห่างไว้ให้
ซึ่งผู้ประกอบการเองเนี่ยสะท้อนออกมานะคะบอกว่าดีใจที่สบคได้ปลดล็อกให้เพราะว่าเขาต้องแบกรับค่าใช้จ่าย
พอได้ปลดล็อกแบบนี้ก็สามารถขายอาหารให้กับประชาชนได้ก็จะได้มีรายได้หมุนเวียนสำหรับผู้ประกอบการค่ะ

ทางภาครัฐเขาผ่อนปรนมาตรการแล้วคนที่ไปซื้อของเองก็ต้องรัดกลุ่มเรื่องของการดูแลตัวเองด้วยนะครับ ใช่ค่ะ